ทางด้านของทหารตำรวจเนี่ยระดมกำลังค้นหาผู้ต้องหาที่มีหมายจับนะครับ
ซึ่งหลบหนีระหว่างการถูกควบคุมตัวที่โรงพยาบาลสมเด็จสมเด็จพยุพราชที่จังหวัดยะลานะครับ
พร้อมจี้ชิงรถไปสองคันครับ
ตำรวจภูทรยหาพร้อมด้วยทหารแล้วก็กำลังประชาชนรวมกว่า สองร้อย คนนะครับ
ปูพรมค้นหานายวันมูฮัมหมัดแจ๊แวดาเลาะนะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับที่หลบหนีจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยหาจังหวัดยะลาครับ
ซึ่งผู้ต้องหารายนี้ค่ะได้ก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์มาแล้วสามคัน
จนตามจับได้แล้วก็ถูกส่งตัวไปดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรยะหาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
พอตกกลางคืนผู้ต้องหาก็เกิดอาการปวดท้องอย่างหนัก
พนักงานสอบสวนก็เลยนำตัวพร้อมใส่กุญแจมือไปรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยหาค่ะ
ต่อมานายวันมุธมัติขอเข้าห้องน้ำแล้วก็อาศัยช่วงเจ้าหน้าที่เผลอเนี่ยแหละค่ะ
หลบหนีไปทางช่องระบายอากาศไปหลบซ่อนในป่าหลังโรงพยาบาล
เอามีดเนี่ยไปจี้รถเก๋งของพยาบาลสาวคนหนึ่งแล้วบังคับให้เธอไปนั่งข้างคนขับ
พาขับรถไปทางตำบลบาโละซึ่งระหว่างทางก็มีตลาดนัดริมถนน
จำเป็นต้องชะลอความเร็วพยาบาลสาวก็อาศัยจังหวะนี้แหละค่ะ
เปิดประตูรถแล้วก็กระโดดลงจากรถได้อย่างปลอดภัย
จากนั้นผู้ต้องหาก็ขับรถไปจอดทิ้งเอาไว้ที่บ้านลือนิงตำบลปะแตในอำเภอยะหานะคะ
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุ สิบ กิโลเมตร จากนั้นก็ไปขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านอีกหนึ่งคัน
แต่ว่าชาวบ้านเห็นค่ะก็เลยช่วยกันกดดันแล้วก็ไล่ล่าผู้ต้องหารายนี้
ใกล้จะถึงจุดตรวจทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด ผู้ต้องหาก็จอดรถจักรยานยนต์ทิ้งไว้แล้วก็หลบหนีเข้าป่า
ใช่ครับซึ่งตอนนี้ล่าสุดนะครับทางด้านของทหารตำรวจแล้วก็ชาวบ้านยังช่วยกันค้นหาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งคาดว่าคนร้ายยังคงหลบหนีไปได้ไม่ไกลนักนะครับ